หัวใจฮะพ่อแม่ใจร้ายเอาลูกเพิ่งออกเพิ่งคลอดมาใหม่
เอาไปทิ้งอยู่กลางแดดฮะใส่กล่องโฟมและกล่องโฟมเนี่ย
ห่อด้วยถุงขยะอีกทีเคราะห์ดีพี่วินมอเตอร์ไซค์หูดีเหลือเกิน
ได้ยินและช่วยชีวิตก่อนเด็กจะขาดใจตายครับ
รอดแล้วรอดแล้วครับ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแยกโควิดด้วยโควิด รถพยาบาลมา ลืมตาแล้วรอดแล้วบอกลาเอ้ยรอดแล้ว
พลเมืองดีพี่วินมอเตอร์ไซค์และพลเมืองดีมาช่วยกันพัดวี

เด็กตัวกระจิ๋วเดียวก็เพราะเพิ่งเกิดมาเพิ่งคลอดออกมาฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นซอยใจสมานนะครับสุขุมวิทย์หก
ก็คือย่านคลองเตยอยู่ใกล้กับถังขยะ
อยู่ในกล่องโฟมและในกล่องโฟมเนี่ย
ห่อด้วยถุงขยะสีดำอีกที
เป็นทารกเพศชายเสียงร้องไห้จ้าเลยฮะ
แต่ตอนที่แรกอยู่ในถังขยะเนี่ย

ไม่มีใครได้ยินเพราะได้เสียงรถเนี่ยมันค่อนข้างดัง
แต่มีพี่วินอยู่คนหนึ่งบิดมอเตอร์ไซค์ผ่าน

เหมือนหูมันจะมีความชำนาญเป็นพิเศษ

ใช่มันดังทะลุกล่องโฟมออกมา

แล้วค่อยเอาขาแท็กถอยรถออกมา
มาดูที่กล่องขยะมาดูที่กองขยะว่าตกลงแล้ว
เราหูแว่วเราผีหลอกกลางวันหรือเปล่า

พอเปิดถุงดำมาเจอกล่องโฟม

เอาตาจ้องเพราะตอนเปิดกล่องโฟมเสียงมันเงียบไปแล้ว

เอาตาจ้องสักพักเดียวน้องหายใจ
น้องหายใจคราวนี้ก็เลยเรียกคนอื่น
พลเมืองดีมาช่วยกันตามเจ้าหน้าที่ครับ
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้ก็สันนิษฐานได้ข้อเดียวแหละ

พ่อแม่ไม่พร้อมจะเลี้ยงดูเด็กคนนี้ก็ตามทีนะครับ
แต่การทิ้งลูกแบบนี้มีความผิด

แล้วเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ต้องมีการขยายภาพ

เพื่อตามพ่อแม่สองคนนี้ต่อไปครับ
ค่ะ มีชีวิตใหม่นะลูกนะ